เหนือกันหน่อยครับไปที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท
เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาน้ำป่าหลากลงมาที่น้ำตกแม่กลาง
ส่งผลให้ร้านค้าที่อยู่ริมน้ำตกถูกน้ำพัดไปเสียหายไปทั้งหมดเลย
นี่ฮะเป็นน้ำแดงเป็นโครนแบบนี้หลากลงมานะครับ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดน้ำป่าไหลหลากที่น้ำตกแม่กลางครับ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าเมื่อคืนทั้งคืนฝนตกลงมา
พื้นที่ยอดดอยในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนครับ
วัดปริมาณน้ำฝนได้หกสิบหกมิลลิเมตรก็ทำให้กระแสน้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วก็ไหลเชี่ยวไหลแรงมีสีแดงขุ่นอย่างที่เห็นครับ
แล้วก็พัดเอาสิ่งของภายในเต็นต์ของร้านค้าริมทานน้ำตกนี่นะ
ทั้งเก้าอี้เอ่ยโต๊ะเอ่ยนี่นี่ไปหมดแล้วครับ
เพราะว่าร้านค้าเขาไปอยู่ริมน้ำตกกันไงให้คนไปนั่งแบบแช่น้ำกันเนี่ยนะฮะ
พอน้ำมาก็หายไปกับกระแสน้ำอย่างที่เห็นครับ
ผู้นำชุมชนก็ต้องแจ้งแจ้งเตือนประชาชนนะฮะ
ที่อาศัยอยู่ที่ทางด้านของริมฝั่งเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายเนอะ
ริมฝั่งฝ่ายนะชื่อว่าฝ่ายบ้านก่อห่อกู่ห่อสิฮะ
บ้านกู่ฮ่อแล้วก็อาศัยในพื้นที่รุ่มที่รับน้ำต่อจากน้ำตก
เดี๋ยวต้องเฝ้าระวังมวลน้ำอย่างใกล้ชิด
ขณะที่อุทยานเองเนี่ยก็ได้แจ้งเตือนประชาชนตอนนี้
นักท่องเที่ยวอย่าเล่นน้ำตกเด็ดขาดเพราะน้ำป่ากำลังไหลหลากทีเดียวนะครับ
อย่าลงไปเล่นนะคะแบบนี้อันตรายจริงนะคะ
ตอนนี้อยู่กับเรามาหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วค่ะใช่ครับเอาเดี๋ยวช่วงหน้า